เรื่องของคุณแตงโมเนี่ยมีสตอรี่ให้ชาวโซเชียลได้ ขนลุกกันอีกครั้งนะฮะ
คือมันมีเรื่องของเลขสิบสามใช่ไหม

เลขสิบสามเนี่ยเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณตังโมเนี่ยเยอะมาก

มีทั้งบ้านบ้านของคุณตังโมตั้งอยู่ที่ทางสามแพร่งนะครับ
ทะเบียนรถเป็นเลขสิบสามครับ
คนก็มองว่าเฮ้ยอันนี้อาถรรพ์หรือเปล่า
เป็นเลขอาถรรพ์หรือเปล่าไปดูซะหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ
เห็นแล้วใช่ไหมฮะรถคันสีดำแล้วก็บ้านสองหลัง
ติดกันที่เห็นในคลิปก็คือรถและก็บ้านของคุณตังโมครับ
คนเห็นคลิปนี้แล้วสะดุดใจเอ๊ะทำไมทะเบียนรถของคุณตังโมเนี่ย
เลขสิบสามซึ่งความเชื่อไม่ว่าจะคนไทยคนต่างชาติ
มองว่าเลขมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่า
เป็นเลขที่ไม่มงคลไหมบางคนก็เห็นใจคุณตังโมครับ
แล้วทีนี้มันก็มีทำเลที่ตั้งของบ้านด้วย
ว่าตั้งอยู่ตรงทางสามแพร่งเลยชาวเน็ตหลายคนขนลุกเลย
ตามความเชื่อของคนไทยว่ายังไงนะพี่ปุ้ย
บ้านที่สร้างตรงทางสามแพร่งเนี่ย ทางผีผ่าน ทางผีผ่านใช่
ทางผีผ่านครับใครอาศัยอยู่ก็อาจจะไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่
แล้วเลขสิบสามถ้าเกิดกลับด้านมันก็คือ ผี ใช่ไหมคะ ผี อืม
ใช่อันนี้เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
ที่แน่เนี่ยเลขสิบสามไม่เป็นมงคลแน่นอน
แล้วก็อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคนที่มีเลข สิบสาม
เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ชาวเน็ตหลายคนบอกทางไม่ดีนะทางสามแพร่งเนี่ยมันแรง
ยิ่งมาบวกกับเลขอาถรรพ์ทะเบียนรถเลขสิบสามอีกยิ่งไม่เป็นมงคล
แต่ก็มีบางคนบอกเอ้ามันก็ความเชื่อส่วนบุคคลไหมล่ะ
บางคนที่นับถือศาสนาคริสต์หลายคนเนี่ยไม่ถือนะเรื่องเลขสิบสามเนี่ย
บางคนก็ไม่ถือครับหรือบางคนเกิดวันที่สิบสาม
ใครครับเกิดวันที่สิบสาม คุณแตงโมก็เกิดวันที่สิบสาม คุณแตงโมไง
กันยาสองห้าสองเจ็ด ใช่ฮะนี่คือเลขสิบสามที่เอามากลับด้าน
ก็ ค่ะ จะเป็นคำว่าผีนะฮะ เออแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งจากคนงานในหมู่บ้านเนี่ย
ถ่ายหน้าบ้านคุณตังโมจะเห็นนกพิราบสีขาวตัวนี้ที่เราวงแดงไว้นะ
บินมาที่หน้าบ้านบางคนเชื่อว่า เป็นตัวแทนของผู้ตายหรือเปล่า
เป็นวิญญาณของผู้ตายหรือเปล่ากลับมาที่บ้านของตนเองครับ
ย้ำนะฮะเรื่องนี้เรานำเสนอ ด้วยการที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะคะ